นักศึกษาขี่รถจักรยานยนต์ค่ะแล้วก็เจอสายอะไรก็ไม่รู้
ห้อยอยู่บาดคอค่ะอืม
เป็นเรื่องที่เราเคยเล่ามาแล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
เขาบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะนักศึกษามหา
วิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะที่ศูนย์รังสิตนะคะอยู่ปีสอง

นักกฎหมายนักกฎหมายบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่เขาบอกว่าเขาขี่มาช้านะ ใช่เขาบอกดีนะ
ถ้าขี่มาเร็วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตปีสองคณะนิติศาสตร์โชว์แผลให้ดูเลย
สายเคเบิ้ลห้อยมาแล้วก็มาเกี่ยวคอตอนน้องเขาขี่รถจักรยานยนต์
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
น้องชานนท์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์จะกลับหอพักกับเพื่อนช่วงกลางคืน
พอมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าไปชนกับสายเคเบิ้ลที่ห้อยอยู่กลางถนน
แต่น้องเขามองไม่เห็นนะคะสายเคเบิ้ลบาดคอจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
น้องเขาบอกเลยว่าโชคดีนะที่ขับไม่เร็ว
ถ้าขับเร็วกว่านี้คอหลุดแน่น้องเขาบอกแบบนี้
ค่ะ ขับรถจากมหาวิทยาลัยของผมธรรมศาสตร์
ก็คือหลังจากอ่านหนังสือโดยปกติผมก็จะกลับเข้าหอ
แต่โดยความโชคดีผมคิดว่าผมยังมีความโชคดีอยู่ในวันนี้
ก็คือผมขับโดยความช้ากับเพื่อนขับไม่ได้ขับด้วยความเร็วมากมาย

แต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้
เป็นคนที่ขับมาด้วยความเร็วผมเชื่อว่าความโชคดีจะไม่บังเกิดอย่างนี้แน่นอนครับ แล้ว
แล้วน้องโดนโดนโดนอะไรครับเนี่ย
โดนสายครับคือผมขับมาด้วยสายมันสีไปเรื่อยตอนแรกผมโดยปกติวินยูชน
ไม่มีใครคาดหมายได้ว่าสายมันจะตกมาจะขับช้าขับเร็วยังไง
ไม่มีใครคิดหมายคาดหมายได้แต่ด้วยความโชคดีผมขับช้า
มันเลยเกิดอันตรายเพียงเท่านี้แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เพียงเท่านี้ครับ
มันจะเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆและผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของผมต่อไปได้ครับ
นั่นไงขนาดขับช้านะ
ขนาดน้องเขาบอกขี่มาช้าแต่แผลก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
แต่ว่าคือสายเคเบิ้ลมันสีดำ
แล้วมันกลางคืนมันมองไม่เห็น
แต่มันห้อยไม่ได้มันไม่ควรจะห้อยแบบนี้

นายพีรวัตรสุขาบูรณอายุสิบหกปีชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
บอกว่าถนนเส้นนี้สายเคเบิ้ลห้อยลงมาแบบนี้บ่อยค่ะ

เนี่ยเคยเก็บออกแล้วก็ไปมัดไว้กับต้นไม้ค่ะ
หลังจากนี้ก็เลยอยากจะให้บริษัทของสายเคเบิ้ลมาตรวจดูหน่อย
ถ้ามันห้อยลงมาร่วงลงมาแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมองไม่เห็น

สีดำหน้าเส้นเนี้ยมันโยงมา ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้ครับ มันร่วงมารอบหนึ่งแล้วก็ร่วงมาแล้วคราวนี้ก็วันนั้นผมก็จอดรถกันแล้วก็เอาขึ้นให้ อ๋อมัน มันร่วงมาบ่อยใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นพวกนักศึกษานั่นเลย มีคนผ่านเยอะไหม นักศึกษาส่วนมากครับเนี่ย เยอะครับ

จอดบ่อย อันตรายมากครับเนี่ยผมก็อยากจะให้มันดูหน่อย เราว่าอันตรายมากไหม

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารังสิตก็ไปตรวจสอบนะคะก็ไป
ดูว่าสายเคเบิ้ลที่ห้อยลงมาร่วงลงมาอยู่กลางถนนเนี่ยแล้วไปเกี่ยวคอน้องนักศึกษาเป็นของบริษัทไหน
นายอัธวุฒิฟูปลื้มหัวหน้าแผนกปฏิบัติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารังสิตบอกว่า
เมื่อคืนหลังเกิดเหตุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารังสิตก็ไปตรวจสอบพื้นที่แล้ว
ในวันนี้ก็นำเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปตรวจสอบอีกครั้งซึ่งยังไม่รู้ว่าสายเคเบิลที่ห้อยลงมาร่วงลงมาเนี่ยค่ะ
เป็นของบริษัทไหนอืมแต่ก็ได้มีการประสานน้องที่ได้รับบาดเจ็บมาสอบถามเพิ่มเติม
แล้วก็จะติดตามบริษัทสายเคเบิลมาชดใช้ค่าเสียหายอีกครั้ง คือสายเคเบิลหรือว่าสายสื่อสาร
สายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องไปผูกไปเกี่ยวไว้กับเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้า
ใช่ค่ะแต่มันก็จะมีของหลายบริษัทที่ไปผูกไปเกี่ยวไปห้อยเอาไว้
แต่เอาให้แบบถูกต้องตามระเบียบเป๊ะเลยนะคุณต้องไปขออนุญาตก่อน
ใช่ค่ะ ต้องไปแจ้งก่อนว่าคุณจะมีสายแบบไหนอะไรยังไงกี่เมตรจะลากจากไหนไปไหน
ดังนั้นถ้าไปขออนุญาตก็ต้องมีข้อมูลว่าบริษัทไหนบ้างที่ไปห้อยไปเกี่ยวอยู่
ถูกต้องเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันโอ้โหม่วนไปหมดอะ
ใช่ไหม ใช่ค่ะแต่ถึงแม้ว่าไปห้อยเอาไว้แล้วเนี่ยก็ต้องมาตรวจสอบเป็นระยะระยะไหม
ว่าสายเคเบิ้ลของบริษัทคุณเออมันอยู่อยู่ดีมีสุขอยู่หรือเปล่ามันห้อยมันร่วงลงมาหรือเปล่าอะ
ล่าสุดนะคะน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับจากการไฟฟ้าล่าสุดก็คือบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
ติดสายเคเบิ้ลโดยไม่ได้ทำการขออนุญาตการไฟฟ้าด้วยซ้ำ

น้องเขาเลยบอกว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะคะ ครับ
น้องเขาบอกว่ายังดีนะที่เขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเพราะเขาขี่รถจักรยานยนต์มาช้ามาก
แต่ก็ขอประนามความสะเพราและความประมาทของบริษัท
และขอให้มีการพัฒนามาตรฐานในการติดตั้งให้มากกว่านี้
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครและไม่ควรมีใครจะได้รับผลร้ายแบบนี้นะคะ
มันก็มาจากความมักง่ายใช่ไหมเพราะว่าถ้าคุณไปขออนุญาตอย่างถูกต้อง
แน่นอนว่ามันต้องมีขั้นตอน แต่มันก็จะตามมาด้วยมาตรฐาน ใช่
ว่าคุณต้องผูกแบบไหนเกี่ยวแบบไหนทำยังไงไม่ให้หลุดลงมา
แต่นี่พอคุณไม่ได้ขอก็ไปเกี่ยวเอามั่วยังไงก็ไม่รู้มันก็ห้อยลงมาอย่างนี้ค่ะ